เรื่องของพรบคอมพิวเตอร์กันบ้างนะครับ

อาจจะกระทบต่อเรื่องของสิทธิส่วนบุคคลหรือเปล่า
ณขณะนี้เองก็จะมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง
ที่คัดค้านเรื่องนี้อย่างจริงจัง

เดินหน้าโจมตีเว็บไซต์ของทางราชการ

การส่งข่าวสื่อสารข่าวของกองทัพบก

วันนี้เนี่ยใครเข้าเว็บไซต์ของกองทัพบก
เรื่องของข่าวสารข้อมูลต่างๆ จะล่าช้านะครับ

ก็คือทหารได้ส่งตัวมือแฮกเกอร์นะครับ

ส่งให้กับตำรวจเพื่อดำเนินคดีต่อไปครับ

นายนัทดันัยคงดีซึ่งเป็นแฮคเกอร์

ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หรือสตช.
และหน่วยงานราชการหลายหน่วยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา โดยส่งมอบให้กับพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เพื่อนำไปสอบสวนและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ถือว่าเป็นหนึ่งในเก้าคนที่มีพยานหลักฐานยืนยันการกระทำความผิดชัดเจนที่สุด
ทหารเนี่ยจับกลุ่มตัวได้ที่บ้านพักย่านคลองสามวากรุงเทพมหานครครับ
พร้อมกับยึดของกลางเป็นฮาร์ดดิสก์แผ่นดีวีดีบันทึกข้อมูล
อุปกรณ์คอมพิวเตอร์หลายรายการ
นอกจากนี้สิ่งที่ตรวจยึดยังพบสิ่งที่น่าตกใจคืออาวุธครับ
ไม่ว่าจะเป็นปืนสั้นมีอยู่สองกระบอกปืนยาวอีกหนึ่งกระบอก
โครงปืนสองอันพร้อมกระสุนปืนและมีกัญชาอัดแท่งสามแท่งด้วย
นี่คือตามข่าวที่ระบุมาว่าพบหลักฐานเหล่านี้หลังจากที่บุกเข้าไปตรวจค้นภายในบ้าน
นายนัดดนัยซึ่งเป็นหนึ่งในมือแฮกเกอร์เนี่ย
สารภาพว่าเป็นสมาชิกของกลุ่มแฮกเกอร์ใน Facebook และแอปพลิเคชัน ไลน์
หลายกลุ่มครับก็เจาะเว็บไซต์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
และหน่วยงานอื่นด้วย ส่งข้อมูลไปให้ผู้ดูแลเพจ เฟซบุ๊ก
พลเมืองต่อต้าน Single Gateway เพื่อจะนำข้อมูลเหล่านี้ไปเผยแพร่ต่อ
ผบตรเลยบอกว่าณขณะนี้นะครับ
ยังควบคุมตัวผู้เกี่ยวข้องได้อีกบางส่วนด้วย
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนพร้อมยอมรับครับว่ากลุ่มที่ร่วมก่อเหตุ
อยู่ทั้งในประเทศก็มีต่างประเทศก็มี
แต่ปฏิเสธนะครับที่จะตอบคำถามว่ากลุ่มการเมืองนั้นเกี่ยวข้องเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่า
ในขณะที่ปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับนายพงษ์พานุ เศวตรุนนะครับ
ก็พูดถึงกรณีที่เว็บไซต์ของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
โดยถือว่าการกระทำดังกล่าวนั้นเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติ
ว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ หรือพรบคอมพิวเตอร์ครับ
ถือเป็นการละเมิดระบบข้อมูลบางส่วนของราชการ
อาจทำให้ประชาชนทั่วไปเดือดร้อนได้รับผลกระทบ
เพราะถือเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวของประเทศนะครับ
ก็ประกาศชัดเจนนะครับว่าจะเดินหน้าโจมตีเว็บไซต์ของภาครัฐต่อไป
ตั้งแต่ช่วงบ่ายสามโมงถึงสองทุ่มวันนี้ครับ
ก็จะเข้าไปโจมตีเว็บไซต์ระบบปฏิบัติการการส่งข่าว
และการสื่อสารของกองทัพบก
ส่งผลให้การเข้าเว็บไซต์ในวันนี้อาจจะล่าช้ากว่าปกติ
อย่างที่เราเคยเข้าไปคลิกดูติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับ
แล้วก็กลุ่มที่คัดค้านต่อต้านไม่เห็นด้วยนะครับ